นี้ก็รถกระบะพุ่งชนทิ้มประตูเหมือนกันค่ะ อ้าว
แต่ทีนี้ต้องมาดูกันหน่อยว่าตั้งใจหรืออุบัติเหตุ

ทิ้มประตูจริงไหมคะ ทิ่มประตูเข้ามาเลยค่ะ ทิ่มประตู
มันจะเป็นอุบัติเหตุเหรอ เนี่ยเจ้าของร้านอะ
เจ้าของร้านเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วบอกว่า
ผมถามจริงอันนี้ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ

ซึ่งตอนนั้นยังไม่ใช่เวลาเปิดทำการร้าน

แล้วสักพักนึงอยู่เหมือนเขาจอดคาอยู่แป๊บนึง
แล้วก็มีการเบิ้ลเครื่องแล้วก็พุ่งชนจนประตูรั้วเหล็กมันพังแบบที่เห็นเนี่ยค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจริงเหรอ
ผู้สื่อข่าวเราก็เลยไปคุยกับนายกฤษณะสอทรัพย์ภัยศาลนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแปดโมงเช้าเมื่อวานนี้เอง
รอปภโทรไปหาเขาบอกว่านายนายมีคนขับรถพุ่งชนประตูร้าน

เขาก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูเขาก็บอกว่าเอ๊ะ ก็เห็นมาจอดนิ่งอยู่หน้าประตูพักนึงเนี่ยจังหวะเนี้ย
ก็จอดนิ่งอยู่แล้วได้ยินเสียงเบิ้ลเครื่องพอเบิ้ลเครื่องเสร็จปุ๊บ
ก็พุ่งชนเลยเนี่ยค่ะ มีการถอยนิดนึงก่อนเบิ้ลเครื่องเสร็จปุ๊บถอยรถ
ถอยเหมือนจะออกเหมือนจะออกแต่ไม่ได้ออกดูจังหวะนี้นะคะ โอ้ยเดี๋ยว
เนี่ย นี่ไงก็เลยไม่รู้ไงว่าตกลงคือ ยังไงกันแน่ ถอยจะออกหรือตั้งหลัก อ่า
เขาก็เลยรีบแจ้งตำรวจแล้วก็ขับมายังที่เกิดเหตุก็เจอคนขับกระบะคนนี้นะ
เพราะว่าไม่ได้หนีไปไหนค่ะแต่คุยไม่รู้เรื่อง เจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวไปที่โรงพัก
แล้วก็ยังไม่สามารถติดต่อยาดคนเกาะเหตุได้ก็เลยมีการโพสต์คลิปนี้ลงในเพจร้าน
จนกระทั่งญาติคนขับมาเห็นนะคะก็เลยติดต่อกลับมาทีนี้เขาให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
คนที่ขับกระบะคันสีขาวเมื่อกี้นี้เนี่ยเขาบอกว่าสภาพจิตใจไม่ค่อยดี
มีปัญหาครอบครัวเกี่ยวกับโรคประสาทที่สำคัญก็คือไม่ได้นอนมาหกวันแล้ว
ก็เลยควบคุมสติอารมณ์อะไรไม่อยู่เลยครับแต่ทางญาติญาติเองเนี่ยก็แสดงความรับผิดชอบนะคะ
ว่าเดี๋ยวเขาจะจ่ายค่าซ่อมประตูให้หนึ่งหมื่นบาทซึ่งทางเจ้าของร้านเองก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไร
ตอนนี้ก็ทางญาติเขานะครับก็มารับผิดชอบค่าประตูให้ผมแล้วครับ
ก็ตอนแรกผมบอกพี่ พี่ซ่อมประตูให้ผมแล้วกันถ้าพี่ไม่สะดวกก็ผมขอหมื่นนึงแล้วกัน
แล้วก็เดี๋ยวผมซ่อมเองแต่ต้องซ่อมวันนี้นะพี่เพราะคืนนี้ผมต้องปิดร้าน
แล้วพี่เขาบอกงั้นผมผมจ่ายหมื่นนึงดีกว่าพี่ซ่อมเองแล้วกันเพราะวันนี้ผมไม่สะดวก
เขาก็เลยชดใช้ค่าประตูผมมาหนึ่งหมื่นครับแล้วก็ ก็เอารถกลับบ้าน
ตัวคนขับเหมือนว่าไม่ได้นอนห้าหกวันแล้วครับผมก็เหมือนว่าเลิกกับแฟนแล้วเครียดอะไรประมาณนี้ครับ
ใช่ครับผมมีปัญหาครับผมก็เลยก็เลยแบบดีดีที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เหมือนว่าคนไม่เป็นไรก็ดีแล้วแต่รถมันซ่อมได้ประตูซ่อมได้คนไม่เป็นไรก็ดีแล้วครับผม
ก็ยังดีที่รับผิดชอบเขาแต่ยังไงก็ตามก็ต้องเอาญาติคุณไปรักษาตัวนะเป็นห่วงนะครับใช่ค่ะ